นี่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ารถกระบะคันนี้จงใจเบียดมอเตอร์ไซค์ให้ ล้มนะ อ้าว
แล้วก็หนีไปพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์
ตามไปเลยค่ะไล่บี้กันไปแบบนี้

ยังยังยังตามอีกถ้าตามอีกเดี๋ยวเจอดีค่ะ

ถ่ายรูปไปด้วย
พี่ลงไปดูเถอะพี่เชื่อผมดิ
จะเสียด้วย

ตามไปทันแต่ว่าคนขับรถกระบะไม่ยอมจอดค่ะ
ขู่ด้วยบอกว่าเดี๋ยวตามมาอีกเจอดีนะ

แล้วสุดท้ายก็เร่งเครื่อง

เบียดล้มนะคะได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอก
ตามร่างกายหลายจุดด้วยกันนะคะ

นำคลิปนี้เนี่ยที่พลเมืองดีมาให้มาเนี่ยนะคะ

บอกว่าเหตุมันเกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มสิบห้านาที
ของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา

ถนนในตัวเมืองพัทยาชนบุรี

กระแทกกระแทกมอเตอร์ไซค์ของตัวเองล้ม

ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไล่ไป
จนกระทั่งเนี่ยค่ะไปคุยกับ
ชายคนขับรถกระบะผู้ก่อเหตุอะ

ก่อนที่พลเมืองดีจะตามมาให้

รถกระบะคันนี้ก็ขับหลบหนีไปเลยนะคะ

รอแต่เพียงว่าตำรวจจะตามตัวคนขับรถกระบะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายได้ตอนไหนอย่างไร

จริงก็อย่าถ้ารู้ว่าตัวเองถูกจริง
อย่าไปตามเลยเห็นทะเบียนรถไปแจ้งความแค่นั้นก็พอ
เดี๋ยวเกิดอะไรตามมานะครับ